อบจ.
มาสนุกสนานกันต่อนะครับในช่วงขอชิม
ช่วงขอชิม
ช่วงนี้นะครับจะนำเสนอเมนูเด็ดเด็ดโดนโดนนะครับ ผม
เราจะเชิญนักชิมที่เป็นน้องของนักชิมตัวยงเลย อ่า
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ให้น้องยิ่งยงมาแทนค่ะ
วันนี้พี่จะมาชิมแทนนะคะ

ของมีสมุนไพรมีอะไรเต็ม

เปิดกันตั้งแต่เช้าตลาด

มีเมนูเด็ดมาฝากกันด้วย

ที่ให้คุณได้ไปทำเมนูอร่อยๆกัน

เขาบอกว่าที่เนี่ยมีของสด

พูดแล้วน้ำลายมันจะไหลนะคะ

แกงป่าอร่อยมาก แกงป่าค่ะ

งั้นเราไปสำรวจกันดีกว่าว่าพริกแกงจะแซ่บขนาดไหน
ค่ะอร่อยตรงพริกแกงค่ะ
นี่ค่ะหอมค่ะ อร่อย
แกงป่าหมูแกงผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดเนื้อผัดเผ็ดปลาดุกอะไรอย่างนี้อร่อยค่ะ
มีส่วนผสมหลายอย่างค่ะ
โอ้โห ทำเองแบบนี้ก็ต้องยกนิ้วให้เลยล่ะค่ะ
แต่ไม่ได้เด็ดที่ตัวพริกแกงเท่านั้นนะคะ
ส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบที่นำมาใช้ก็สดใหม่ด้วยค่ะ
ป้านี้เท่าไหร่คะ ร้อยสี่สิบบา
แหมเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าที่นี่เนี่ย
ของเขาดีของเขาสดจริงที่สำคัญมาถึงกาญจนบุรี
ต้องมาทานแกงป่าบอกไว้หนึ่งอย่างค่ะ
แกงป่าของที่นี่เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นแน่นอน
มีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะแต่ว่าขวัญเนี่ยจะทำ
ไม่ได้ทำเองค่ะเพราะว่าเรามีเชฟมือทองรออยู่ค่ะ
นั่นก็คือเมนูก็มีชื่อว่า

ระกาเดินดงก็คงงงกันหมดแม่เอ

คิดเนื้ออยู่จะคิดอะไร ระกาเดินดง

แกงป่าไก่นั่นเองนะฮะ
เราไปพบกับ คุณก้อยคุณก้อยเป็นเชฟมือทองของเรา

จะมาสาธิตวิธีการทำแกงป่าไก่บ้านค่ะ
ขอเชิญ เชิญ คุณ
อยนะครับเป็นผู้จัดการร้านแล้วก็เป็นแม่ครัวด้วย

อยากกินแล้วอะพี่ขวัญงั้นเราขอไปดูวิธีการทำกันก่อนนะครับ

นี่นะครับเป็นเมืองป่าเขาลำเนาไพรนะฮะ
เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำแม่กลองนะ

ร้านก็อยู่ติดด้วยนี่ไงแกงป่าแกงป่า
อะไรกันอย่างงี้

มีส่วนผสมนะคะก็จะมีไก่บ้าน

วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ

พอ แห้งๆนิดหนึ่งนะคะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ
เป็นตัวเนื้อไก่ตัวนี้จะเป็นไก่บ้านนะคะ

หรือว่าจะเป็นผักนานาต่างก็ได้
สุดนะคะเติมใบกะเพราลงไป นะคะ ใบกะเพรา นี่ไง
เอาละตักใส่จานเป็นอันเสร็จพิธี

โรยพริกโรยอะไรแต่งหน้าก็ว่ากันไปนะครับ

อันนี้อะไรอะ เคยเคย กะปิ อันนี้จะเป็นกะปิ ค่ะ

ข่า ค่ะต้องใช้แบบแก่นะคะ

ส่วนสำคัญเห็นบอกว่าอยู่ที่พริกชนิดหนึ่ง

พริกพริกตัวนี้นี่หายากนะคะ

กะปิตัวนี้นะคะจะทำจากปลาค่ะ เราไม่เคยกินกัน

ชิมเลย ชิมเลย ขอชิมได้ไหม
คุณชิมทั้งหมดทั้งมวล

และคุณจะต้องเป็นคนให้ดาวร้านเขา

ผมให้เลยนะครับเผ็ดครับเผ็ดครับ

ต้องบอกว่าเป็นไงแกงป่าเมืองกาลเนี่ย

เครื่องเทศทั้งหมดเนี่ยมันลงไปอยู่ข้างใน

ก็ยังมีความเค็มรสชาติมันกลมกล่อม

ปากเขียวเลยเธอ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเขาดำเขาดำ

อร่อย

คุณก้อยครับ อร่อยไหมฮะ

เขาทีมเขาเขาทำอยู่ที่ร้านนี้เขาต้องบอกอยู่แล้ว
เอาละพี่ยิ่งยงจะต้องให้นะครับผม
ร้านนี้ เมนูนี้
ให้ กี่ดาวครับ

ดาวครับ ห้าดาว อร่อยมาก โอ้โห อะผม ขอบคุณค่ะ อร่อยจริง อร่อย จริงนะคะ

สำหรับขวัญก็ห้าดาวเหมือนกัน เพิ่งเคยกินรสจัดขนาดนี้ เออ เออ

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ

ช่วงหน้าไปออกแรงกันครับ
ขอแรง